ค่ะคุณผู้ชมค่ะเย็นนี้อยากจะวอร์มเสียง

วันนี้วันเกิดของขวัญใจหนุ่มหล่อของ

ณเดชน์คุกิมิยะจ้า
นี่แหละค่ะปีนี้อายุครบยี่สิบเก้าปีแล้วนะคะ

รักสองครอบครัวเข้าไปทำบุญกัน
เป็นวันเกิดที่เรียบง่ายอบอุ่น

โวยพรจากยาย่าเนี่ยในโซเชียลยังไม่มี
รอไปเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นวันนี้เนี่ย

รอฟังคำตอบได้ว่าปีนี้เขาอวยพรอะไรกัน
หรือจะกระซิบว่ามาขอน้องแต่งได้แล้วนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าต้องรอนะ
รวมไปถึงของขวัญอะไรอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เออเดี๋ยวช่วงเย็นนี้ได้เจอแน่นอนงานอีเวนต์อยากจะเห็นภาพคู่เหมือนกันนะ
ว่าคู่นี้เขาไปงานอีวงอีเวนต์เขาจะแบบมีความหวานอะไรยังไงอีกนะจ๊ะ
แล้วก็เห็นว่าน่าจะถือเลิกดีวันเกิดตัวเองด้วยแหละพี่ณเดชน์เขาจะปล่อยของดี
ทีเซอร์ซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองนะจ๊ะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ จะลอยหายจะเอาความเหงา เป็นเชื้อเพลิง ผลักตัวเองเข้าไปก่อนเธอ
เฮ้ยมาแค่นี้ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลยนะจ๊ะ
อยากฟังเพลงเต็มนะคะก็ต้องอดใจรอกันนิดนึง

ปังแน่นอนติดตามได้ทาง ยูทูป Channel ณเดชน์คุกิมิยา
เออนี่เชอรี่วอร์มเสียงเพื่อที่จะร้องเพลงตามเขาใช่ไหม